ในช่วงบ่ายวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นระหว่างกองทัพอากาศกำลังซ้อมแผนการรบป้องกันข้าศึก ในชื่อรหัสนภาพิทักษ์
การซ้อมครั้งนี้เป็นการซ้อมเสมือนจริงซึ่งมีทีมกู้ภัยเตรียมพร้อมสำหรับการรักษาผู้บาดเจ็บด้วย
จากนั้นได้โชว์ผาดโผนบินลงต่ำปล่อยโซนิกบูมเปรียบเสมือนการทิ้งระเบิดใส่จุดเป้าหมาย
ในรอบแรกเครื่องบินรบทั้งสามลำทำได้อย่างราบรื่นและเป็นปกติ
แต่โศกนาฏกรรมกลางแม่น้ำเจ้าพระยาก็เกิดขึ้นอย่างไม่มีใครคาดคิดในการบินวนรอบที่สอง
จากนั้นได้ส่งสัญญาณให้บินโฉบโจมตีรอบที่สองโดยเครื่องบินรบลำแรกก็โฉบลงผ่านไปด้วยดี
ที่มีเรืออากาศโทอนุวัฒน์ ศรีพื้นผล เป็นนักบิน วัย ยี่สิบห้า ปี ในสังกัดกองบินที่ หนึ่ง ฝูงบินที่ หนึ่งศูนย์
ระหว่างเลี้ยวตีวงเพื่อดิ่งเข้าโจมตีในระยะต่ำเครื่องบินของเรืออากาศโทอนุวัฒน์บินเลี้ยวทำมุม สี่สิบห้า องศาเฉี่ยวหลังคาตึกการไฟฟ้าฝ่ายผลิตยันฮี
ในวินาทีนั้นเครื่องบินเกิดขัดข้องเงยหัวไม่ขึ้นเครื่องบินจึงพุ่งลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหางเครื่องสะบัดกระเด็นออกจากตัวเครื่อง
มีเสียงระเบิดดังขึ้นจากใต้น้ำ น้ำกระจายสูงกว่า สิบห้า เมตร สร้างความตกตะลึงกับผู้ร่วมฝึกซ้อม และคนดูรวมกว่า สองพัน คน
ตัวเครื่องบินจมดิ่งบริเวณตอนบนของสะพานพระรามหกห่างไปสามร้อยเมตร ขณะที่แม่น้ำเจ้าพระยาในเวลานั้นก็ไหลเชี่ยวกราก
หลังเกิดเหตุพลอากาศโทประภาเวชปานผู้อำนวยการฝึกร่วมป้องกันภัยทางอากาศ สองห้าสองสี่ มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือทันที
ซึ่งบริเวณนั้นมีกู้ภัยประจำการอยู่และใกล้กันนั้นมีชาวบ้านล่องเรืออยู่ในแม่น้ำได้เก็บชิ้นส่วนปีกและหางเครื่องบินมาส่งคืนให้กับเจ้าหน้าที่
กระทั่งช่วงเกือบค่ำเจ้าหน้าที่ได้เจอซากเครื่องบินโดยใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่เก็บกู้
จากการตรวจสอบเศษซากในสวนห้องนักบินพบว่าเข็มขัดนิรภัยถูกปลดออกแต่ไม่พบร่างนักบินพบเพียงชิ้นส่วนของนักบินจำนวนหนึ่งโดยเข็มขัดนิรภัยของนักบินถูกกระแสน้ำพัดไปไกลถึงสิบห้าเมตร
ด้านพนักงานทำความสะอาดโรงไฟฟ้าที่อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุเผยนาทีก่อนเครื่องบินดิ่งลงน้ำว่า
เห็นปีกเครื่องบินส่ายไปมาเข้าใจว่านักบินกำลังดึงเครื่องขึ้นให้พ้นจากรัศมีโรงไฟฟ้าแต่เมื่อขับพ้นเครื่องบินกลับหัวปักลงกลางแม่น้ำจนเกิดระเบิดดังสนั่น
ขณะที่พลอากาศโทประภากล่าวว่า เข้าใจว่านักบินพยายามบังคับเครื่องให้ลงกลางแม่น้ำเพื่อหลบการชนบ้านเรือนการไฟฟ้าหรือสะพานพระรามหกเลี่ยงการตายหมู่
โดยสละชีวิตตัวเองเท่าที่ดูจากซากเครื่องบินคาดว่าเครื่องตกก่อนถึงมีการระเบิดเพราะหากระเบิดก่อนเครื่องต้องแหลกกว่านี้
ส่วนสาเหตุอาจจะมาจากเครื่องยนต์ดับ ทำให้น้ำมันส่งเข้าท่อไม่ได้ ทำให้เครื่องบินตก
อย่างไรก็ตามจากการค้นหาอยู่หลายวันด้วยสภาพกำลังโดยใช้อุปกรณ์ต่างๆในทางบก
และการค้นหาใต้น้ำแต่ก็หาร่างของนักบินไม่พบ
สุดท้ายทางครอบครัวจึงตัดสินใจจัดพิธีศพโดยไม่มีร่างผู้เสียชีวิต
มีเพียงชิ้นส่วนเครื่องบินเศษชิ้นเนื้อและเส้นผมเล็กน้อยเท่านั้น
ท่ามกลางความเสียใจของพ่อแม่และแฟนสาว
ปัจจุบันเครื่องบินรุ่นนี้ได้ปลดประจำการจากกองทัพไทยแล้ว เนื่องจากหมดอายุการใช้งาน และกองทัพ